ที่จังหวัดลบบุรีกับเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งอายุ สามสิบ ปี
เอามีดปักอกแฟนอายุสี่สิบห้าปีเสียชีวิตในรถ
แล้วก็ขับรถคันนั้นนะคะลงไปในสระน้ำ
หวังจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกันแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเกิดกลัวขึ้นมานะคะ
ก็หนีนะคะหนีออกมาจากรถคันนี้ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่มีคนไปพบร่างของนางสาวนันทรัฐนินมาลาอายุ สี่สิบห้า ปี
อยู่ในรถกระบะสีเทาจมอยู่ก้นสระน้ำที่ตำบลดงมรุมในจังหวัดลบบุรีนะคะ
สภาพศพเนี่ยมีแผลถูกแทงกลางอกและลำตัวอีกหลายแผลเลยค่ะ
พบมีดทำครัวยาวหกนิ้วตกอยู่ในรถด้วยเล่มหนึ่ง
นี่ค่ะคือสภาพที่ตำรวจหรือว่ากู้ภัยไปเจอ
ก่อนพบรถมีชาวบ้านพบนายการุณอยู่สำรานหรือว่าในต้น
อายุ สามสิบ ปีมีแผลถูกมีดปาดที่ลำคอมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่ามีรถกระบะจมอยู่ในสระมีคนติดอยู่ด้วย
ชาวบ้านก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยงมรถคันนี้ขึ้นมา

นายการุณก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ซึ่งตำรวจอายัดตัวไว้นะคะ
ทางด้านลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่าแม่คบหากับในต้นมา เจ็ดแปด เดือนแล้ว
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาในต้นมารับแม่ที่บ้าน

ในต้นกับแม่ทะเลาะกันแล้วก็ทะเลาะกับเธอด้วย
ตอนทะเลาะกันในต้นก็ทำลายข้าวของในบ้าน
ทำร้ายแม่ด้วยเธอก็เลยบอกว่าอย่ามายุ่งกับแม่อีก
เพราะว่าเมาทีไรก็ชอบทุบตีแม่
ในต้นเนี่ยพาแม่ไปนะคะที่อำเภอหนองหลวง
แล้วหลังจากนั้นเธอบอกติดต่อแม่ไม่ได้อีกเลย

เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานแม่ได้ยินในต้นพูดว่า
จะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัวซึ่งก็รวมถึงเธอและพี่ชายด้วยค่ะ
จะมีอารมณ์ที่แบบว่ารุนแรงรุนแรงโวยวายแล้วหนูก็เป็นคนที่หนูไม่ชอบทำลายข้าวของบ้านทุบกระจกประตูแตก หนูก็เลย
เข้าไปทั้งนั้นก็มีเรื่องทะเลาะกันทะเลาะกันหนูหนูไม่ยอม
อันนี้ลูกสาวนะคะ
ไปฟังแม่ของผู้เสียชีวิตบ้างนางวันนา
ค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวมาบอกว่าหนูขอลาก่อน
โอ้โหแม่ฟังลูกสาวพูดอย่างนี้ก็ตกใจว่าทำไมลูกพูดแบบนี้เพราะว่าวันที่ลูก
เนี่ยเป็นวันเกิดด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้ไม่กล้าพูดอะไรมากนะคะแต่พูด
ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะสำหรับเรื่องนี้ นิสัยดีมาก เขากินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วเขาก็กอดกอดแล้วแม่หนูลาก่อนทุกทีแม่หนูกลับก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะพูดอย่างนี้ นี่เขาบอกว่าแม่หนูลาก่อนมันพูดอย่างนี้ ตำรวจสภ.พเนียดเนี่ยค่ะ

กว้าง สิบเก้า เซนนะคะ ก็ยังพอให้การได้
ก็บอกตำรวจบอกว่าวันเกิดเหตุไปรับผู้ตายจากบ้าน

ก็คือไปพบแล้วก็จะยุติความสัมพันธ์นะคะ
หลังจากนั้นตัวเองก็ขอยุติความสัมพันธ์กันต่อหน้าครอบครัว
เพราะว่าให้เหตุผลบอกอายุห่างกันสิบห้าปี
ตอนที่ขับรถกลับเนี่ยในต้นอ้างว่าผู้ตายเอามีดที่เตรียมมา

แล้วก็เกิดการต่อสู้กันในรถ

ตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นของวันที่เจ็ดมิถุนายน
จากนั้นก็ขับรถวนเวียนไปมาจนน้ำมันหมด
แล้วก็โทรบอกเพื่อนบอกเอาน้ำมันมาเติมให้หน่อย
พอได้น้ำมันก็ขับรถวนเวียนตรงจุดนั้นนะคะนะคะ
จนกระทั่งถึงเช้าอีกวันหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วเลือดมันออกเยอะ
ก็ตัดสินใจขับไปในไร่อ้อย
พอเจอสระน้ำก็เกิดอาการวูบหน้ามืดขับรถพุ่งลงไปคือจะจะฆ่าตัวตายตามครับ
แต่ว่าเกิดความกลัวก็เลยกระเสือกกระสนหนีออกมาจากรถแล้วไหว้เข้าฝั่ง
นอนอยู่ในไร่อ้อยจนมีชาวนามาพบนะคะชาวไร่มาพบ
รถเนี่ยนะอยู่ศพในศพอยู่ในรถนานกว่า เจ็ดแปด ชั่วโมง
แต่คำให้การของในต้นเนี่ยตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อทั้งหมด
เพราะว่ามันขัดแย้งกับพยานหลักฐานก็ต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์
แล้วก็ผลชนสูตรศพผู้ตายด้วยก็เดี๋ยวจะต้องนำตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพต่อไปค่ะ